คุณผู้ชมครับมีคู่รักคู่หนึ่งเขาโกรธมากเลยนะ
เห็นรูปแต่งงานของพวกเขาเองคือรูปเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ย

ทีนี้พอเขารู้ความจริงว่ารูปแต่งงานของพวกเขา
มาอยู่ข้างถนนได้อย่างไร
คู่นี้เขาบอกว่าสงสารเลยนะฮะสงสารใคร

คือมีคนหนึ่งเขาโพสต์เล่าเรื่องราวในโลกโซเชียล
ให้คนในโซเชียลได้ฟังกัน
โดยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน
รูปแต่งงานที่เราฝากไว้ที่บ้านเพื่อนมาอยู่นี่ได้ยังไง
ตอนมีคนทักมาก็ยังงง
คือฝากเขาไว้แล้วรูปเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
คือเขาฝากเพื่อนไว้ไงรูปแต่งงานนี้
แต่ปรากฏว่ารูปแต่งงานดันมาอยู่ข้างถนนแบบนี้
แล้วเธอก็โพสต์ว่าใครทิ้งรูปฉันวะ
อารมณ์คือแบบโคตรหน่อยก็เลยมาตามหารูปด้วยตัวเอง
สรุปยายเก็บมาทำที่กั้นบ้านพักอาศัย
จากอารมณ์ที่กำลังโมโหมาก
ว่ารูปนี้เป็นรูปในวันสำคัญ
แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
มันมาถูกทิ้งไว้แบบนี้ได้อย่างไร
ในเมื่อฉันฝากเขาเอาไว้ให้ช่วยดูแล
พอคุยกับยายคุยไปคุยมา

รูปหนูเหรอให้ยายรื้อไหม
เอาไปเก็บไว้ลูกยายไม่รู้จริง
ยายก็เลยเก็บมาทำเพลิงอยู่
พอยายพูดแบบนี้นะตัวเราเองก็อดสงสารยายไม่ได้
ตอนแรกมาตามหารูปมาเห็นรูปอยู่เป็นผนังบ้านแบบนี้

พอฟังยายเล่ายายอธิบายให้ฟัง

ยายบอกว่ายายอยู่ตัวคนเดียวลูกหลานไม่มี
ขายน้ำมันขวดละสามสิบบาทเลี้ยงตัวเอง

แล้วก็มีเสื้อมือถักขาย

หากหลายวันราคาได้ไม่ถึงสามร้อยบาท

ว่างนะมาอุดหนุนคุณยายเพ็ญด้วยนะจ๊ะ
ยายยากจนอยู่คนเดียวไม่มีลูกหลาน
ยายหากินตัวคนเดียว
และขอเทศบาลปลูกเพลิงเพื่อขายของให้ยายหน่อย
พิกัดตรงข้ามแพสี่แควร์

ความรู้สึกตอนแรกจะไปเอารูปกลับเป็นอีกแบบ
เพราะพอฟังเรื่องราวจากคุณยาย
มันมีคุณค่าทางจิตใจกับเรา
เรื่องก็มีคุณค่าทางจิตใจ

มันมีคุณค่าทางจิตใจมากแล้ว
แต่มันไม่เทียบเท่ากับเรื่องราวชีวิตของคุณยายนะครับ
แล้วก็การแบ่งปันความสุขให้กับคุณยาย

รูปหนูไม่เอากลับจ้า
ไว้ให้ยายหลบแดดหลบฝนอยู่ตรงนี้

ที่เป็นผนังบ้านของคุณยายไปแล้ว